ฝ่ายแดงฉายาผลไม้อาบยาพิษ
ออกฤทธิ์ซ้ายขวาแรงแซงทุกแชมป์
เขาคือเชอรี่ดวงใจพ่อ
และฝ่ายน้ำเงิน ขุนเข่ามรณะแดนใต้
แทงทะลวงไส้เพชรล้านเหลี่ยม
เขาคือเพชรพงันเพชรสี่หมื่น ได้ครับ
ครับ มาฟังประวัติมวยคู่เอกนำรายการวันเสาร์ที่ เก้า มกราคมครับ ครับ
คู่เอกเชอรี่ดวงใจพ่อ ชื่อแสนลักษณ์งามยิ่งอายุ สิบเจ็ด ปี

ชกมาแล้ว เก้าสิบ ครั้ง ชนะ หกสิบสาม แพ้ ยี่สิบสี่ เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน แสนธนงต่อศิลาชัยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
โอ้โหนั้นฟอร์มติดตา มากเชอรี่นี่ชนะมาสามไฟต์ติดแล้วนะครับใช่ครับ
โดยเฉพาะไฟล์สุดท้ายที่มาชกที่ศึกยอดมวยไทยรัฐ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพงันสอสุขสมหรือ เพชรสี่หมื่นวันนี้ครับ ครับ
ชื่อจริงอธิวัฒน์ทองเอมอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้ง ชนะ หกสิบ ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง
นักชกพันข้าวเหนียวเลยครับขณะที่น้ำเงินนี่นักสู้จากแดนสตอนะครับ
นครศรีธรรมราชครับไม่เคยเจอกันมาก่อน
ด้วยนะครับมวยคู่นี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสาย
เชอรี่เองนี่ชกอยู่ศึกวันทรงชัยอยู่แล้ว
ขณะที่เพชรพังงันก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ศึกวันทรงชัยนะครับ
อยู่ศึกทีมเพชรยินดีครับ อ่า
อยู่กับคุณหมูกับหมูภูเก็ต ครับ

ตอนนี้ก็ข้ามข้ามฟากมามาชก
เพราะคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนี่มาเป็น
มาชกที่กับทรงชัยครับ

มาดูการลดน้ำหนักด้วยตัวเองนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ให้สองคนนี้ยืนเทียบกัน

ผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ พันเอกจีรวัตรอินเอี่ยมครับ
มุมแดงก็แฟนไทยรัฐได้เห็นลีลาไปแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่เจอกับแสนธนงวันนั้นแหมก็เป็นประเภทมวยฝีไม้ลายมือดีนะครับ

ขณะที่เพชรพังงานเองก็เป็นมวยบู้ดุดันนะครับ

เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเพชรพงันนี่ครับ
ก่อนหน้าที่จะชนะยอดสยามก็ชนะน็อก
เพชรพังงันก็อยู่ในความดูแลของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นมาซ้อมอยู่ที่ค่ายเอ่อ

ที่ซอยรามคำแหง๑๑๒หมู่บ้านสัมมากรนะครับ
ฟิตซ้อมผมไปดูมาก็เปรี้ยทั้งคู่

แม่ผ่านไปสามคู่ไวอย่างกับโกหกนะพี่ชัยนะ
วันนี้มวยเรามวยรุ่ นใหญ่นี่ชกสนุกทุกคู่นะครับ โอ้

มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็น
เราก็มีกาวครับซีเมน
จระเข้เขียวนี่ให้ค่าน็อก

วันนี้ได้ดูหลากหลายรสหลากหลายอารมณ์นะครับทั้งมวยใหญ่ยักษ์
คู่นี้พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์นะครับน่าจะได้เห็นความว่องไวมากขึ้น
ลดเวทลงมาหน่อยครับร้อยเจ็ดปอนด์
มุมแดงก็ซ้อมที่สุรินทร์นะครับมี วังไพโรจน์สงครามนะครับ

เชอรี่ช่วงหลังนี่ก็ฟอร์มสดเลยนี่มาฟอร์มเข้าตานี่ชนะแสนนงไว้เนี่ย
ติดตาแฟนเลยครับ เขาบอกว่า
ขึ้นมาก็เป็นรองแต่ก็ชกนี่ขาดลอยเลย
ตอนแสนอนง เขาบอกว่าวันนี้เขาจะชนะเป็นไฟล์ที่สี่ติดต่อกัน

รูปร่างช่วงชกนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ

สดขึ้นมาเลยด้วยนะครับเพชรพังงัน
เพชรสี่หมื่นจอมบูทรหดเลย
เป็นมวยของว่าที่โปรโมเตอร์วิทยาราชดำเนินนะวิทยาเพชรสี่หมื่นพี่ปะ

เขาเป็นโปรโมเตอร์เปิดป้ายนะวันที่
ยี่สิบแปด นะที่เวทีราชดำเนินนะเขามีทั้งพระจันทร์ฉายมีต่อยอดมงคล
มีทั้งกิ่งซางเล็กไปต่อยวิทยาเล็ก และแสนต่อยกับพันพยัคฆ์ จัดใหญ่มากเลยนัดเปิดเขาเป็นโปรโมเตอร์เวทีล่ามเนินนะ เปิดป้ายเลยเปิดมานี่ฝ่ายน้ำเงินนี่นักมวยของ กิ่งซางเล็กคู่เปิดหัวคิดดูแล้วกัน เป็นโปรโมเตอร์ใหม่ป้ายแดงครับ
เขานะ นี่ไอ้เจ้าเพชรพังงัน อืม แต่ฝ่ายแดงนี่ไฟที่แล้วนี่หักปากกาเซียนเลยนะพี่ปะ นี่คือชุดเล็กก็ถามแล้วเมื่อสักเมื่อก่อนการชกไปถามว่า พี่ปะช่วยถามหน่อย เป็นไง
กิ่งซางเล็กอยู่ไหนโอ้ยถามหากิ่ง ซางเลยนี่ไอ้เจ้าเชอรี่ เอ้ย ทำฟอร์มก่อนทำฟอร์มก่อนเชอรี่ต้องทำ ฟอร์มก่อนอืม แม่วันนี้ ดูแข้งซ้ายมันจะเข้าร่องหรือเปล่านะครับ เป็นมวย

แข้งซ้ายออกได้สวยเลย ลูกเสียดสี

อยู่ที่ตรงนั้นแหละครับอยู่ที่ปลายนั่น

ทุนวันนี้ต้องลงทุนต้องเบียดต้องลงทุน

บรรดาเกจิอาจารย์ไม่รู้กี่สำนักนะ

หนังสือพิมพ์จีนยังบอกว่าฝ่ายแดงเหนือกว่า
เยอะเป้าอะเยอะเป้าอะ เยอะเป้า เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับเกมบน
เวที สับซ้ายไม่ผ่านเตะไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องได้ ยุบหรือเปล่า วงในไล่แขน ต้องขยันครับต้องลงทุนแล้วครับเพชรพะงัน หน้าตานี่
ดุอยู่แล้วนะครับน้ำเงิน นครศรีแข้งขวาเริ่มเตะครับ

สุรินทร์นะสุรินทร์ เจอ น้ำเงินมวยใต้ ศอกสั้นสวยครับคล้องในแล้วเป็นทรงถนัดตัวเองอยู่แล้ว
น้ำเงินเป็นมวยเข่าอยู่แล้ว

ขณะที่กางเกงสีแดงนี่ยังไม่ออกด้วยนะ

จ้องอยู่เนี่ยจะวางแข้งซ้าย
เริ่มโมโหแล้วเชอ รี่ อ้าว

อะไรเนี่ยฮะเขาเรียกลูกอะไรไม่มีตำรานี่ลูกนี้ ไม่มี
ไม่มีลูกนี้นอกตำรา ป้องกันยากนะมวยอย่างงี้ป้องกันยาก พอเตะหลุดปืนมานี่

เลยนะลูกนี้ กะงัดศอกขึ้นเลย
ดูว่าจะเป็นชัยชนะที่เป็นของขวัญมอบให้กับหัวหน้าเขาหรือเปล่านะ

มาถึงตรงนี้แล้ววงนอกอ้าวแข้งซ้ายเริ่มเตะได้ครับ

คู่เอกของเรานะครับผ่านมายกแรกครับ
นี่เป็นภาพช้ายกแรกที่ผ่านมา
เพชรพงันฝ่ายเดินเข้าหา

เลยผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพันเอกจีรวัตรอินเอี่ยม

แข้งซ้ายเริ่มสาดเริ่มทำงาน
เป็นมวยที่ออกแข้งซ้ายได้เนียนตาด้วยนะ
เป็นมวยที่มีแข้งซ้ายเป็นอาวุธสำคัญไอ้เจ้าเชอรี่เนี่ย
ออกแล้วสวยเลยออกแล้วดูเพลิน
จะทำการบ้านมาดีแค่ไหนนะ
ว่ากันแข้งซ้ายได้หรือเปล่าล็อก

โดยเฉพาะมวยลูกล็อกใต้ปีกเนี่ย

สามดอกอะนิ่งเลยเหมือนกันนะ มันเตะได้แรงมาก

บิดทั้งเอวเลยล่ะครับแข้งเมื่อกี้
เดินทีมงานต้องสั่งเดินและต้องเปิดเกมครับลงทุนแล้วครับ

นี่ครับแข้งซ้ายเริ่มสาด
ถึงบอกว่ามาต่อยถึงเรียกหายเจ้ากิ่งซางนะ
กิ่งซางอยู่ไหนมาหาผมหน่อยนะ
โปรโมเตอร์มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกสองสามไฟต์เดี๋ยวได้เจอแบบเดี๋ยวได้ อยู่ใน สายเดียวกันอยู่
ต่อยโชว์ฟอร์มดีๆมีสิทธิ์อยู่แล้ว

ดับจอมน็อกเอาท์เข้าไปเตะเข้าไปเถิดเทิงเลยแม่จอมน็อกเอาท์นี่ถึงก็งง
ดูจากแข้งขวาเตะมันจะติดตลอดนะมีอย่างเดียวตอนนี้ต้องติดในปั้มตี ต้องติด ใน

เพราะขวาไปนี่เชอรี่เอาซ้ายบังได้ ขยับขึ้นมานี่แข้งซ้ายนี่เดี๋ยว

ต้องลงทุนนี่เป็นเกมแค่ยกที่สองเท่านั้น

ขยับ นี่ครับซ้ายเตะติด ขวาหลุด

แข้งซ้ายออกแล้วสวยด้วย

เอาแล้วล็อกแล้วตีได้ไหม

พละกำลังนี่หายห่วงอยู่แล้ว

จนครบห้ายกนะสออนาคตมวยเอกนะ

เดินแล้วครับทีมงานวิทยาสั่งเดินแล้ว

วิทยานี่อยากจะขึ้นไปชกเองแล้วตอนนี้
อยู่ในระยะทำการของมวยเข่านะเอ้าเพชรพังงาจะทำอะไรก็รีบทำครับ ไปไปดีครับยกที่
เข้มน้ำเงินมาเลยนะครับ บอกยกนี้ต้องติดในแล้วอยู่

เชอรี่นี่ทำได้ดีกว่าถ้าข้อแข็งแรงดีแบบนี้
โอกาสตีเชอรี่นี่ลำบากเหมือนกัน จะดิ้นหลุดหรือเปล่า
และต้องขอขอบคุณบรรดาพี่น้องแฟนมวยนะครับนี่ทั่วประเทศเลยที่ได้ดูไทยรัฐทีวี
ขอบคุณไปถึงหัวหน้าคณะนักมวยด้วยที่ต่อยกันได้สนุกดูเดือดเกือบทุกคู่เลยนะครับ
สามคู่นี้ใช้ได้เลยครับขอบคุณหัวหน้าคณะจริงๆแล้ว ทำมวยมา สู้ ยังต้อง รอคู่นี้ อีกแล้ว
ตอนนี้ต้องต้องไว้ต้องให้รีบให้เร่งครับไอ้เจ้าเพชรพังงัน
ต้องเร่งแล้วพี่ป่า อืม ต้องทำให้เจ้าเชอรี่นี่ยุบให้ได้
หักลงไม่ลง หัก เสียจังหวะไปนิดนึง
ลูกนี้ไม่มีอะไรครับเสียจังหวะบิดเหลี่ยมไปเอง
เดินไวต้องเดินไวแล้วครับ พยายามหมุนเหลี่ยม ซ้ายตี
ต้องตีให้ ทุกจังหวะเนี่ยจะสอดในพี่ปะ เพชรพะงันพยายามจะสอดซ้ายไงพลิกมาโดนเหลี่ยมหัก
พอสอดไม่เข้าโดนหักเลยลูกนี้ อย่างนี้ต้องออกในเกมที่วิ่งเข้าหาแล้วครับ
เพชรพะงัน กระทิงเปลี่ยวยังไงอย่างนั้นเลยก็วิ่งชนเชือกอะ
จับไม่ได้ด้วยนะพี่ป่าเชอรี่ล็อกสวยด้วยนะ
พอล็อกแบบนี้ทำให้น้ำเงินนี่ตีไม่ได้ไงพี่ป่า โอ้โหยันโอ้โห โดนเขี่ย
เข้าไปเม็ดนี้ทะลุหลังเลย อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่ายัดไส้ โอ้โห
แต่มันไม่ยุบอยู่แล้วมันไม่ย่นอยู่แล้วนะครับไอ้เจ้าเพชรพงัน
ติดในเบียดพลิกเหลี่ยมยุบไม่ยุบยุบนิดเดียวนี่
เสร็จได้ทันทีนะครับ ถ้าเชอรี่หายใจไม่ทันภายในสามวินาทีนี่เสร็จเลย
เป็นมวยที่กำลังแรงขึ้นมาเรื่อยนะครับ
กว่าจะตีได้นี่มันต้องแต่งตัวก่อนไงเพชรพังงันพี่ปะโอ้โห
โอ้โห ลูก นี้ สวยเลยลูกนี้แอ นให้ตี เลยหัก แทง ซ้ายก็ไปเม็ดนี้เต็มๆครับ เหลี่ยมดีทุกอย่าง
หัวใจอย่างเดียวนะเหลือหัวใจอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้
อยู่ที่พละกำลังลูกยัดไส้ทำได้ดี เนี่ยดูพี่ป่าดูจับหนีบล็อกแบบนี้เลยนะ
ล็อกครีมเลยอะ โชว์เลยตอนนี้ เชอรี่แต่อย่ายุบให้ อย่ายุบให้เห็นนะอย่า
ยุบให้เห็นนะ โอ้โหทำลายจังหวะ ถ้ายุบแล้วก็เฮเลยแล้วครับ

สารภาพเลย โอ้โ หลิ้นปลีอะ ต้องยอมพี่ป่าต้องยอมเลย ลูกนี้
ถีบเป็นฉมวกเพชรห้าบัลลังก์ สมัย ก่อนโอ้โหเลิกเลย เลิก เลิกเลิกเลิก โอ้ดูลูกที่โอ้ยอม ยอมอย่างนี้ สารภาพเลย
ถีบอย่างนี้นี่ไปไม่ได้เลยล่ะ โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โหนี่ครับ ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญพี่ปะ
แล้วภาษามวยบอกถ้าถีบตีนหลังนี่ถึงตายเลยนะ

แม่ถีบตีนหน้ายังพอว่านะท่านผู้ ชมถ้าดูตีนหลังนะ ท่านผู้ชม นี่แหละครับถึง

เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ โชว์แบบนี้สองไฟต์สวยๆแล้วนะสำหรับเชอรี่

จอมน็อกเอาท์ไปนะครับไฟล์นี้มาชนะเพชรพังงานแบบสวย

ยอด เดี๋ยวดูภาพช้ามายังไงพี่ป่าเดี๋ยวดู
ดูในการดูแลของวังไพโรจน์สงครามนะครับ อืมจังหวะลมลุกคุกคานเลยนะครับเพชรพะงัน

ดผิดเหลี่ยม พอซ้ายเข้ามานึกว่าตัวเองจะตีง่ายๆนะพี่ป่านี่ถีบยันลูกแรกเข้าไปหงายหลังตึง ใช่ ลูกแบบนี้เนี่ยมีสามารถพยัคฆ์อรุณนะ ฉมวกเพชรเออตีหลังนี่นานๆจะเห็นมวยถีบน็อกอย่างนี้สัก ทีนะไม่ค่อยได้เจอ ถีบตีนหลังเลย
ถีบหนักมากตีนหน้ายังไม่เท่าไหร่ถ้าทีมหลังนี่ถีบตีนหลังนี่ พนมทวนเล็กนี่ถึงกับน็อกมาแล้ว เข้าลิ้นปี่
เข้าลิ้นปี่พอดีครับจุกเสียดครับแบบนี้หายใจไม่ทั่วท้อง
เป็นว่าทางเชอรี่ดวงใจพ่อชนะทีโอเพชรพังงันเพชรสี่หมื่นไปในยกที่สามสวยสดงดงามเลยครับ